ครับเราไปถามนักแสดงตลกชื่อดังคุณนุ้ยเชิญยิ้มมาแล้วนะฮะ
คลิปฝันดีที่เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะเหลือเกิน ขณะนี้เวล

สามนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เขาบอกว่าใครนอนหลับเวลานี้ถึงช่วงประมาณตีสาม
ความฝันของเราจะเป็นจริง เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ
ผมอยากฝันว่า อยากให้ลุงตู่ไปแทนนคร
อยากให้ลุงป้อมไปแทนพี่เบิร์ตครับ รีบนอนก่อนครับ

เราก็ถามคุณนุ้ยก็แล้วกันว่าเอ๊ะตกลงยังไงนะครับ
สิ่งที่ได้อัดคลิปลงสังคมออนไลน์ไปนะครับ
คุณนุ้ยเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดัง

คุณนุ้ยบอกว่าที่มาที่ไปของการอัดคลิปฝันดีนี้เนี่ย
ยืนยันว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เชื่อว่าหลายคนก็จะคิดเหมือนกัน
อยากจะฝันดีแบบนี้แต่สิ่งที่พูดชื่อบุคคลไปเนี่ย ไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง
เพราะว่าเป็นชื่อของของคนที่มีหลายคนในประเทศไทยอยู่แล้ว

ทำไมคนชื่อนี้มันชื่อเดียวไงในประเทศไทย

ดูแลทุกสุขประชาชนด้วย
คุณต้องคำนึงถึงทุกสุขประชาชนมาเป็นอันดับแรก
ถึงไม่ไม่ดีมากมายก็อย่าให้อดตายกัน
ล่าสุดนะครับวันนี้ คุณนุ้ยเชิญยิ้มได้ โพสต์เฟซบุ๊ก
โพสต์สังคมออนไลน์ส่วนตัวนะครับแล้วก็แคปภาพเพจของ

ที่เมื่อวานได้โพสต์เรื่องการประชุมเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ช่วงเวลาโควิดนะนะแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
พรุ่งนี้ประชุมคอรมอท่านนายกสั่งเร่งช่วยมาตรการเยียวยาประชาชน
ท่านพูดแล้วนะเราไม่ทิ้งกันนะเราสู้ด้วยกันนะ
แล้วไทยจะชนะจากตลกคาเฟ่ตัวเล็กที่เคยมีคณะ
นี่ประมาณอย่างนี้เพราะว่าท่านนายกเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวกำลังจะเร่งอยู่เรื่องการแก้ไขปัญหาปากท้อง

คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย